ดูอันนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นชิงทรัพย์เหมือนกัน
เข้ามาในร้านชำแล้วเอามีดมานะ
มาจี้คอลุงเจ้าของร้านมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
คุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชมดูสิลุงกับป้าได้แต่ยืนมองตาปริบอะนี่นี่
จังหวะนี้คือเข้ามาเขามีมีดเขาเอาผ้าพันหน้ามาด้วยเห็นไหม

คือจริงคุณลุงก็พยายามจะขัดขืนอยู่เหมือนกัน
ใช่คือมันมีจังหวะที่ลุงสะบัดหลุดได้นะแล้วก็วิ่งมา
ทีนี้วิ่งตามเลยค่ะคนก่อเหตุที่วงนั่นน่ะคืออาวุธนะ

แล้วก็กวาดเงินในลิ้นชักไปหลังจากนั้นคนก่อเหตุก็หนีไปค่ะ
คลิปนี้เนี่ยเอามาโพสต์ลงโซเชียลแล้วบอกว่า
แบบนี้นี่คือพฤติกรรมอันตรายมากเลยนะมันไม่กลัวกฎหมายเลย
มาชิงทรัพย์กันในร้านเลยค่ะอยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
เราสอบถามไปที่คุณป้าเพลินคุณป้าเพลินเป็นเจ้าของร้านนี้เนี่ยแหละค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แล้วตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่าไอ้คนที่มาก่อเหตุมาขอซื้อบุหรี่ที่ร้าน
และจะขอโอนตังค์จ่ายค่าบุหรี่ซึ่งป้าเพลินบอกว่าร้านป้าน่ะไม่รับโอน
ผู้ชายคนนี้เขากลับออกไปแล้วกลับเข้ามาอีกรอบนึง
จะขอซื้อบุหรี่เหมือนเดิม แล้วจะขอจ่ายแบบเดิมอีกก็คือจะขอโอนตังค์
ป้าก็ปฏิเสธไปอีกรอบนึงหลังจากนั้นเขาออกจากร้านไปและไอ้รอบนี้แหละ
มันก็เลยเป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เพลินเนี่ยเขาบอกด้วยนะบอกว่าจำได้เลย
คนที่มาก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกน้องของผู้ชายคนนึงอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
อายุสักประมาณสิบแปดยังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีเทพแล้วก็นำกำลังไปจับกลุ่ม
ตอนจับกลุ่มนะตัวผู้ชายคนนี้เขายังไม่ยอมสารภาพ
พอตำรวจเอาไปเค้นที่โรงพักก็เลยรับสารภาพว่า
ผมทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบครับคุณตำรวจ
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้อยู่นะคะ
อุกอาจนะน่ากลัวนะ ค่ะ